เดี๋ยวไปกันเลยที่สตูดิโอแจกโชค
แจกแล้ว แจกจริง ส่งจริง
กับแคมเปญบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี สอง

นอกจากเป็นพนักงานหน้าร้าน

และคันโซคูณสองเก็บฝาแล้วส่งมาลุ้นโชค

คาราบาลเขาแจกจริงเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับผม

ทำไมคุณสองคนดูง่วงเหงาหาวนอน
อาการเหมือนคนนอนไม่หลับเลยอะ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

ลอยฝันดีเลยฝัน

อ้าวเลือดที่นองมาเป็น

โชคดีกันแล้ว ทั้ง

โอ้ย เลย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ผู้โชคดีที่จะได้รับรถมอเตอร์ไซค์คันต่อ
ไปจะเป็นผู้โชคดีจากภาคไหนเหนือใต้ออก

เป็นคุณ ใช่ กติ

กติกาลุ้นล้าน

สิบนาที

เพราะหมดเขตส่งวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้แล้วนะคะ